คิดถึงเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของอาชัยเมืองสิงห์ยกมือขึ้น

คุณผู้ชมค่ะขยับมาใกล้หน้าจอเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องดุดดิวของเรา

ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วเพราะจริง

ก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน นี่คือเพลงทำบุญร่วมชาตินะคะ ว่าแล้วเราร้องเลยดีกว่า ชาติก่อนเราเคียง คู่เคียง เก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสอง ชาติ
แล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในดวงใจของใครหลายคนค่ะ
แล้วคุณอาเนี่ยบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ที่ต้องระบุเวอร์ชันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เพราะว่ายามว่างของพ่อเนี่ยพ่อจะเอาเพลงเก่ามาแก้เนื้อร้องทั้งหมดค่ะ
แต่ก็ยังคงความเอกลักษณ์น้ำเสียงเอาไว้ให้คนได้จับจิตจับใจ
ต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเป็นฟรีคอนเสิร์ตค่ะ

สังเกตจากสายตาคุณผู้ชมเต็มที่นั่งเต็มพิกัดไปเลยค่ะ
นอกจากพ่อชายแล้วนะคะยังมีศิลปินรุ่นน้องอย่างอาทศพลหิมพานค่ะ
มาร่วมแจมด้วยบรรยากาศก็ตามภาพเลยค่ะ
คึกคักสุดแดนเซอร์โอ้โหหางเครื่องยิ่งใหญ่อลังการ
ซึ่งก่อนจะเริ่มคอนเสิร์ตนะคะพ่อชายก็น่ารักมากค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับน้องดูดดิวทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยตามภาพเลยค่ะ
บอกว่าตอนนี้อายุ แปดสิบสี่ แล้ว เราตะลึงเลยคุณอาแข็งแรงมากนะ
สิบสี่นี่สดใสมากค่ะแต่อาเนี่ยยังชอบทำงานเพลง
เขียนเพลงแก้เนื้อร้องนะคะแบบนี้เรื่อยเลยล่ะค่ะ
เอาผลงานเพลงเก่ามาดัดแปลงให้มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ
ส่วนอาการเส้นเลือดในสมองตีบที่ส่งผลให้แบบด้านซ้ายของคุณอาเนี่ยเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกค่ะ
บอกว่าตอนนี้นะคะยังเน้นพบหมออยู่เป็นประจำค่ะ

ยังพูดถึงความผูกพันที่มีต่อไทยรัฐทีวีด้วยคุณผู้ชม
แกบอกว่าแกนี่แหละคือแฟนพันธ์แท้ของช่องเราเลย

แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังพ่อชายเมืองสิง

แล้วก็ผูกพันกับไทยรัฐมาก็เยอะ
เพราะว่าตอนตั้งวงเนี่ย ไปเดินสาย

ไปรอที่รถไทยรัฐเขาส่ง
ฝากไปด้วยกลับกรุงเทพอะไรอย่างนี้
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่น
เป็นแฟนพ่อชาย
โดยไม่มีแดงนาย

มี โอ้ สุดยอดคุณอาคุณอายังแข็งแรงนะคะ แล้วก็แฟนๆที่ทักทายกันเข้ามาบอกว่า โอ้โห นี่คุณอาแบบชมเลยอะ แข็งแรงมาก สุดยอดนะคะแมนซิตี้ไลออนของหนูเลย แปดสิบสี่ยัง